เราตามความคืบหน้ากันให้นะคะกรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงทอง
ห้างทองเยาวราชสาขาโลตัสวังหินนะคะปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
ตำรวจสามารถตามรวบตัวได้แล้วนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะก็ หนีโดยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปถอดวิกทิ้งไว้ค่ะ
ตำรวจตามรวบตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้คนร้ายรายนี้
ชื่อว่านายมงคลชัยใจบุญอุปถัมภ์อายุสามสิบแปดปี
บุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ ร้านทองเยาวราชสาขาห้างเทสโก้โลตัสกรุงเทพนะคะวังหิน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ตำรวจตามไปรวบตัวได้ที่ปากชมจังหวัดเลย
พร้อมกับภรรยานะคะไปสอบสวนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง อำเภอปากชมจังหวัดเลย
โดยมีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะร่วมสอบปากคำด้วยนะคะทีนี้จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
หลังจากที่ทราบว่าคนร้ายก่อเหตุและนายชัยมงคลเนี่ยค่ะ
หนีมากบดานอยู่ที่บ้านผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดเลยแล้วนายชัยมงคลคนนี้
เตรียมที่จะหนีออกนอกประเทศด้วยนี่นะคะบุกเดี่ยวชิงทองสองร้อยสิบหกบาท
เบื้องต้นนายชัยมงคลคนนี้ให้การว่าก่อนหน้านี้ตนเองกับภรรยา
ซึ่งเป็นหญิงสาวชาวลาวอาศัยอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี
แต่ด้วยภาวะค่าของชีพที่มันแพงก็เลยตัดสินใจ
ย้ายมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครจากนั้นก็ตระเวนดูลาดเหล่า
ตามร้านทองในกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลดูลาดเราก่อนนะ ครับ อืม ค่ะ
เพื่อวางแผนเข้าชิงทรัพย์แล้วสุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวค่ะ
ที่นครปฐม ตั้งตอนแรกตั้งใจทำที่นู่นแล้วตั้งใจมากๆแต่ตอนนั้นผมผมก็อยู่ที่บ้านโป่งสี่เดือนแล้ว ผมคิดไว้เสมอว่าจะไม่ทำในเขตท้องที่ที่ตัวเองพักอยู่ เพราะมันใกล้มันสืบรู้มันมันหนีไม่ได้แน่นอนพอท้ายสุดก็ต้องตามมาสืบถึงที่พักก็ต้องรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนกล้องคงรู้ไม่รอดกล้องหรอกส่วนช่วงที่มาพักอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็เลยตระเวนดูทุก
ร้านในเขตกรุงเทพในเขตปริมณฑลหมดเลย ทุกร้านเนี่ยคือร้านอะไร ทุกร้านทองในห้างครับ คือนาย
สาขาโลตัสวังหินเนี่ยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หลบหนีแล้วทิ้งรถมอเตอร์ไซค์วิกผมไว้ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
เสนานิคมหนึ่งแล้วก็เรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งนะคะ
คุณผู้ชมค่ะจากนั้นนายชัยมงคลคนนี้ก็หลบหนีไป
หลบหนีไปที่ปากชมที่จังหวัดเลย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจค้นบ้านผู้หญิงคนนั้นแหละ
ที่ให้นายชัยมงคลพักอาศัย
ปรากฏว่าไปตรวจค้นแล้ว
พบเพียงสร้อยคอทองคำในกระเป๋ากางเกง
หนึ่งเส้นเนี่ยค่ะครึ่งสลึงครึ่งสลึงเท่านั้น
หญิงคนดังกล่าวตำรวจไปสอบถามว่า
เอ๊ะคุณคุณรู้จักกับนายชัยมงคลได้ยังไง
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ารู้จักกับนายชัยมงคล
ขณะที่ขึ้นรถโดยสารสายหนองคายเลยเมื่อสามเดือนก่อน
แล้วก็มีการผูกมิตรไว้เป็นลูกเป็นหลานกันประมาณนี้
มีการโทรศัพท์ติดต่อกันเรื่อยมา
กระทั่งวันก่อนนายชัยมงคลโทรศัพท์มาหาบอกว่า
ให้มารับหน่อยที่บขศปากชมที่จังหวัดเลย
ตอนนั้นผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ว่านายมงคลเนี่ยนายชัยมงคลเนี่ยเป็นคนร้ายจี้ชิงทอง
คือเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีการขยายผลต่อมาจนกระทั่ง
คุณผู้ชมค่ะนายชัยมงคลเนี่ยหลังจากที่หลบหนีไปแล้วนะ
เขาหนีไปบ้านเพื่อนที่สามพรานจังหวัดนครปฐม
เอาสร้อยคอทองคำจำนวนหนึ่งไปฝากไว้ที่เพื่อน
เพื่อนคนนี้ชื่อว่านายสุริยันนินบรรพฤษอายุสามสิบเจ็ดปี
ตำรวจไปยึดของกลางมาได้
ก็ต้องดูว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่า

ทองอีกจำนวนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม นายชัยมงคลบอกว่า
ได้นำทองส่วนหนึ่งเอาไว้กับภรรยาภรรยาเขาแยกกันหนีนะ
ภรรยาเนี่ยคือหลังจากที่ไปจี้ชิงทองมาแล้วนายชัยมงคลนะคะ
ก็ตกลงกับภรรยาว่าจะหลบหนีก็คือแยกกันหนี
โดยใช้เส้นทางทางธรรมชาติแล้วไปเจอกันที่ประเทศลาว
เขามีเมียเป็นคนลาวตัวเองเนี่ยหลบหนีไปทางจังหวัดเลย
ส่วนเมียเนี่ยหลบหนีไปทางจังหวัดน้องคายนะคะ
ตำรวจตามไปรวบเมียได้ก่อนที่หนองคายเตรียมที่จะหนีไปประเทศลาว
ประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเกิดของเขานั่นแหละ
แล้วก็ขยายผลต่อจนในที่สุดสามารถรวบตัวนายชัยมงคลได้นะคะ
ทีนี้จากการสอบประวัตินายชัยมงคลคนนี้ประวัติไม่ธรรมดานะคะ
เพราะสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาก่อเหตุจี้ชิงทองไปแล้วสามครั้งด้วยกัน
ครั้งแรก ยี่สิบห้า มีนาคมตอนนั้นก่อเหตุที่จังหวัดปทุมธานีได้ทองคำหนัก หกสิบสี่ บาท
ครั้งที่สองก่อเหตุเดือนกรกฎาคมปีหกสองได้ทองคำหนักสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทมูลค่าเจ็ดล้านบาทนะคะ เอ โอ้
ครั้งนั้นก่อเหตุที่จังหวัดขอนแก่นแต่ครั้งที่สองคือปีหกสองชัยมงคลหนีได้สำเร็จ
หนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อเหตุกับเพื่อนสี่คนด้วยกันนายชัยมงคลเนี่ยหนีสำเร็จ
ส่วนเพื่อนอีกสามคนโดนจับกลุ่มครั้งล่าสุดคือยี่สิบเจ็ดกันยายน
ได้มูลค่าน้ำหนักของทองคำไปสองร้อยสิบหกบาทนะคะสุดท้ายหนีไม่รอดค่ะ
หลังจากที่ตำรวจตามรวบตัวทั้งนายชัยมงคลทั้งภรรยาได้แล้วเนี่ย
ก็นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์มานะคะมาในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสนโชคชัย
ทีนี้คุณผู้ชมดูนะคะจังหวะนี้แหละค่ะมีหน่วยอรินทราชอาวุธครบมือเลยนะคะ
มาดูแลความสงบเรียบร้อยวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังทำหน้าที่นะ
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาด้วยตัวเองเวลาเก้านาฬิกา
ครั้งล่าสุดเนี่ยมูลค่าทองเนี่ยหกล้านกว่าบาทนะน้ำหนักทองมันสองร้อยกว่าบาทใช่ไหม
เพราะว่ามูลค่าทองคำก็เปลี่ยนไปนะคะปีหกสองเนี่ยกรกฎาหกสอง
ได้น้ำหนักทองคำไป สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งนั้นเนี่ยมูลค่า เจ็ด ล้านกว่าบาท
นี่เขาปล้นเป็นอาชีพเลย เป็นอาชีพเลย
ทำไปเรื่อยเลยนะ ค่ะ